เขามาขอหนูผู้หญิง

แล้วอยู่ดีเขาก็มาขอ

มือนคงแบบคือมันเป็นสิ่งที่เรา

แล้วพอวันหนึ่งที่แบบมันช็อตอะคือหนึ่งลูกชายคนเดียวหัวแก้วหัวแหวนแล้วก็ประคบประงมนางมา
เราก็รู้สึกว่านางเพิ่งหกขวบอะไรอย่างนี้
คือเข้าใจว่าเราคงต้องมันต้องมีวันนั้นแหละแต่ไม่คิดว่าแบบ

เอานะพี่ให้กำลังใจไม่อย่ามาน้ำตาซึม
ก็เลยแบบคุยกันแล้วก็แบบ จนแบบพอมาเจอกันก็ถามลูกว่าแบบ
โอเคถ้าเรื่องนี้มันทำให้แม่เสียใจอะ
เลสจะทำยังไงเลสก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเลสจะกอดแม่
แล้วเล็กจะมีแฟนไหมอ๋อมีเหมือนเดิมครับ
จบก็คือโอเคลูกเตรียมตัวมีแฟนแล้ว
แต่แพทย์ว่าคงเป็นฟิลแบบยังไม่ค่อยเข้าใจ
เพราะว่าอย่างเมื่อวานถามนางลืมชื่อแฟนแล้วนะ
เพราะว่าชื่อยาวไปหน่อยนางก็เลยลืม
อาจจะเป็นแค่แบบคงเป็นฟิลว่าเอออยากจะอวดแม่ว่ามีผู้หญิงมาขอนางเป็นแฟนนะ
ใช่แต่ความรู้สึกเราเพิ่งเข้าใจความรู้สึก
เราเป็นแม่เขามาหกปีอะพี่แจ๊คเข้าใจป่ะ
เราเป็นแม่เขามาหกปี หมายถึงว่าเราเป็นแม่ ไม่มีลูกแต่ว่าเข้าใจแพ้
เราก็ตั้งแต่วันแรกที่เรามีเราก็รักเขามากถูกไหมเราก็มีเขาคนเดียว
เป็นแม่เป็นเพื่อนเป็นพี่สาวน้องชาย เสร็จพอมาพอมาถึงวันหนึ่งที่แบบ
มันเหมือนมันเกิดขึ้นมันทำให้เรารู้ว่าอ๋อเราจะรู้สึกอย่างนี้สินะ
ถ้าวันหนึ่งเขามีลูกเขามีแฟนจริงเราคงจะรู้สึกแบบนี้สินะอะไรอย่างนี้
กลัวเข้ารายการไม่ทัน ทันทันค่ะ ก็เลยแต่ว่าโอเคเข้าใจได้ก็คือยังบอกเขาว่า
อาจจะยังไม่เข้าใจคำว่าแฟนเดี๋ยวสักวันเลสเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ย
ก็คือเป็นเพื่อนกันลองลองไปบอกเขาว่าเป็นเพื่อนกันไหมคือน้องเขาเองอะ
ผู้หญิงอาจจะก็ยังไม่เข้าใจแต่เดี๋ยวนี้เด็กโตเร็ว
ก็พยายามตามลูกให้ทันแต่ว่าสุดท้ายเราก็แบบไม่ได้ค่อยพูดถึง
แต่แค่บอกว่าถ้าวันไหนฤทธิ์เข้าใจฤทธิ์มาตอบคำถามได้นะ
ว่าแฟนเป็นอะไรอะแม่โอเคเพราะวันนี้แพทย์ถามเขาเขายัง
เหมือนตอบไม่ได้ว่าแฟนมันคืออะไรวะแม่อะไรอย่างนี้